เมื่อวานเราพูดถึงนักเตะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
คือปานัทกิติพานุวงศ์ที่ยิงประตูได้เมื่อวาน
อีกหนึ่งคนที่จะฟอร์ร้อนแรงก็คือมุมัติอุสมันบูซายิงสองลูก
วันนี้ดูเรื่องราวชีวิตของเขาหน่อยนะครับ
ที่มาที่ไปจนถึงวันนี้กับการติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ
สิ่งที่โต๊ะมีความรักให้กับหนูทุกวันนี้
ตั้งแต่สองขวบสิบเอ็ดเดือนจนอายุหนูสิบเก้าปี
โต๊ะรักหนูตลอดนะลูก
ขอให้หนูตั้งใจทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด นะ
นึกถึงโต๊ะและมะให้เยอะนะลูก

รู้ไหมขอให้เราตอบแทนหนูทุกสิ่งทุกอย่าง
อะไรที่หนูมุ่งมั่นโตขอให้หนูประสบความสำเร็จ
ชีวิตของมูฮัมหมัดอุสมานมูซา นักฟุตซอลทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปี

หลังการจากไปของคุณพ่อชาวกาน่า
ตั้งแต่เม็ดอายุเพียงสองปีกับ

เม็ดจึงต้องใช้ชีวิตอยู่กับคุณยายและครอบครัวที่เป็นชาวไทย
แต่มูฮามัติมุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตซอลให้ได้
โดยเริ่มจากการแข่งขันฟุตซอลระดับเขต
ก่อนได้รับโอกาสเข้าศึกษาในโรงเรียนระดับชั้นนำ
และแจ้งเกิดในระดับมัธยมกับราชวินิตบางเขน
นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในวงการฟุตซอลของเขา

แล้วมีวันหนึ่งได้ไปแข่งที่บอลเขตครับ
แล้วก็โค้ชที่วัดเบนเขาก็มาเห็น

และวันนั้นนะครับก่อนบอลลีกนัดสุดท้าย
ผู้ประธานสโมสรแบงคอกเขามาดูครับ
แล้วผมก็ยิงไปห้าลูกครับ
แล้วก็ได้ดาวซัลโวได้นักเตะยอดเยี่ยม

ทุกๆวันมูฮัมหมัดจะใช้เวลาว่างจากการฝึกซ้อม
อยู่กับญาติญาติที่บ้านย่านเพชรบุรีซอยเจ็ด
พร้อมกับประกอบกิจวัตรตามวิถีมุสลิม

ให้ตัวเขาและครอบครัวประสบความสำเร็จ
แม้เม็ดจะไม่ได้อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
แต่ครอบครัวทุกคนพร้อมสนับสนุน

ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะก้าวไปอีกขั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยครับเพราะผมแค่สิบแปดเองครับ แล้วก็ได้มาติดทีมชาติมันก็ดีใจมากเลยครับความเข้าใจเกมแบบ
บางทีเราไปเจอแบบเกมแบบระดับนานาชาติระดับ
สูงเนี่ยเราก็ยังยังไม่ทันนะเพราะเราแบบเด็กอะครับ ขาดประสบการณ์นะครับ

แม้วันนี้มูฮามัติจะตามความฝันสำเร็จหนึ่งขั้น
แต่ก็ยังคงระลึกถึงความสำเร็จครั้งอดีต

และจากนี้ก็จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง
สู่ความฝันสูงสุดคือการได้โอกาสไปเล่นในยุโรป
รวมถึงตอบแทนพระคุณของผู้ที่เลี้ยงดูและปลุกปั้น
ผมก็อยากเล่นฟุตซอลไปเรื่อย
สักครั้งหนึ่งก็อยากไปเล่นที่ยุโรปอะครับ

อยากแบบ ซื้อบ้านให้ครอบครัวอยู่ได้อยู่สบาย
ทำไงก็ได้ครับให้ครอบครัวแบบอยู่สบายแบบว่า
ไม่ให้แบบที่ผ่านมาเราต้องลำบากนะครับ

ที่เป็นจุดเด่นของมูฮามัติอุสมานมูซา

จะช่วยให้แข้งรายนี้แจ้งเกิด

โต๊ะเล็กไทยได้ในอนาคต
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน